โค้งสุดท้ายก่อนเข้าคูหา สิบสี่ พฤษภาคม
กับเหล่าตัวแทนพรรคฝีปากกล้าที่จะมาเชือดเฉือนในศึกชิงดำ

เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก เวทีใหญ่กรุงเทพมหานคร สิบ พฤษภาคมนี้
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน